เราเริ่มต้นกันด้วยคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น
ปูนฝังอำพลางศพเอาไว้นะครับ
คือเมื่อสักช่วงประมาณเนี่ย
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย
พรมเมืองเก่าชื่อเล่นชื่อหมีเป็นผู้รับเหมาเขาเรียกว่าเสียหมีค่ะ
อายุห้าสิบกว่าหายไปจากบ้าน แต่ที่บ้านก็คิดว่าอ่า
ไปทำงานรับเหมาอะไรที่ไหนหรือว่าไปเที่ยวสปลาว
เหมือนที่เขาเคยบอกเอาไว้หรือเปล่า เมื่อวานนี้แม่กับลูกชาย ค่ะ
เข้าไปในบ้านของเขาเพื่อจะไปดูว่าโอ้โหบ้านมันปิดมานาน
พบข้าวของกระจัดกระจายนะฮะลักษณะแบบมันดูมีกลิ่นอะไร
เน่าอะไรมาด้วยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรอืม
ยังถ่ายคลิปเอาไว้ดูเลยค่ะสุดท้ายมาพบว่าเขาเนี่ย
ถูกฆ่าแล้วก็เอาปูนเนี่ยโบกทับฝังศพเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปที่แม่กับลูกชายเข้าไปในบ้านแล้วก็ถ่ายไว้ก่อนนะครับ
ใครจะไปรู้ครับค่ะว่าไอ้กลิ่นเหม็นเน่าที่โชยมาด้วยเนี่ย ปูนนี้ใช่ไหม

เขาถูกฆ่าแล้วก็โบกฝังเอาไว้ค่ะลูกชายเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายไว้เมื่อวานนะฮะ
เข้าไปเมื่อวานนะครับตอนไปตรวจสอบบ้านของพ่อว่าพ่อเนี่ยไม่อยู่บ้านเป็นเดือนนะ
ข้าวของในห้องกระจัดกระจายหมดที่นอนก็ถูกยกพิงผนังห้องเอาไว้
แม่ของเจ้าของบ้านเข้าไปตรวจสอบกับ หลานชายก็คิดว่าเออแม่ลูกชายนี่ไม่ยอมเก็บข้าวของให้เป็นระเบียบเลย
แต่ที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือในห้องนอนมีบานประตูวางเอาไว้
ลักษณะบานประตูมันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว เหมือนเนี่ยฮะเหมือนวางเป็นบล็อกเอาไว้เลย ค่ะ วางกั้น
คือเวลาโบกปูนผสมปูนเนี่ยเขาต้องมีบล็อกกั้นแบบนี้ อ่าเพื่อไม่ให้ปูนมันไหลนะคะ
แล้วด้านในก็มีปูนเทยาวตามบล็อกประตูเลย เมื่อวาน แม่ กับลูกชายของเจ้าของบ้านของนายไพโรธเนี่ย เออ
เข้าไปดูก็เห็นเนี่ยแหละครับทุกผู้ชมครับแต่ก็ไม่คิดว่าข้างในเนี่ยจะมีศพใครอยู่ค่ะ
ถ่ายคลิปเสร็จ ออกไปก็ไปเล่าให้ญาติญาติฟัง ญาติญาติก็เอ๊ะมันยังไงยังไงหรือเปล่า
ลองให้ตำรวจมาตรวจสอบดูหน่อยไหม ปรากฏว่าโอ้โห

ก็เลยทุบปูนนะฮะข้างในเนี่ยมันมีศพจริงนะฮะ ช็อกเลยอะค่ะ
แต่ศพมันก็โอ้โหแห้งอะไรหมดแล้วนะครับตรวจสอบยากอยู่
แต่สุดท้ายเนี่ยตอนนี้ชัดเจนแล้วคือนายไพโรธจริงครับทุกผู้ชมครับ
นายไพโรธพรมเมืองเก่าหรือว่าเสียหมีอายุห้าสิบสามปี
เป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุที่หายตัวไปเป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่เก้า
ตะบนหนองปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ นี่นะฮะนายไพโรธนะครับ
สพเมืองสระบุรีแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบเนี่ย
บ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับเปิดเป็นร้านรับเหมาก่อสร้างด้วยนะฮะ
รับติดตั้งกระจกอลูมิเนียมด้วย มีวัสดุสิ่งของเศษอลูมิเนียม
แผ่นกระจกวางอยู่เยอะแยะไปหมดนะตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ย
วันนี้ที่เขาเรียกมาตรวจสอบกันเนี่ยนะฮะ เข้าไปในบ้านเนี่ย
ไปเจอห้องโถงก่อนมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาเลยนะครับ ส่วนที่ห้องนอนของเจ้าของบ้านเนี่ย
อยู่ฝั่งขวาของตัวบ้าน มีพวกกองปูนซีเมนที่แห้งแล้วเนี่ย
ขนาดกว้างสักหนึ่งเมตรยาวสองเมตรที่เทปูนอยู่ ซึ่งข้างข้างใต้เนี่ย
นี่ฮะตรงนี้นะฮะข้างใต้ของกองปูนซีเมนที่แห้งแล้วตรงเนี้ย
มีร่างของนายไพโรธอยู่ เททับศพเอาไว้ นะฮะ
มีบานประตูกับแผ่นไม้เนี่ยวางกั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืน
ค่าเท่าตัวคนเอาไว้เพื่อเป็นบล็อกไม่ให้ปูนซีเมนมันไหลออก
เหมือนเวลาเราก่อปูนผสมปูนอะไรพวกนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องให้ทาง กู้ภัยนะฮะทางร่วมกระตันยู
เนี่ยมาใช้แฉลงงัดใช้ค้อนปอนทุบปูนซีเมนที่เทอยู่ เพื่อจะดูว่าด้านในมันมีอะไรไหม สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับใช้เวลาทุบอยู่สักครึ่งชั่วโมง
ของนายไพโรธอยู่จริงนะครับ สภาพศพนี่หนังแห้งติดกระดูกแล้ว
สวมกางเกงยีนตัวเดียวคาดเข็มขัดหนังสีน้ำตาล
นอนคว่ำหน้าแล้วก็ถูกมัดมือไพ่หลัง
ส่วนที่ใบหน้ากับลำตัวที่ไม่มีเสื้อผ้าเนี่ยมันมีปูนเกาะฝังอยู่เต็มไปหมดเลย
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับพบว่าศพของนายไพโรธ
ยังถูกห่อด้วยผ้าห่มแล้วก็ผ้าปูที่นอนอีกสี่ห้าชั้นด้วยนะครับ
เชื่อว่าคนร้ายคงต้องการที่จะกลบกินนะแล้วก็ดูดทรัพย์พวกเลือด
หรือว่าน้ำเหลืองอะไรต่างนานา
ที่เกิดเหตุมีจอบด้ามไม้ยาวหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรอยู่หนึ่งอัน
มีกระบะพลาสติกคาดว่าใช้ผสมปูนเนี่ยถูกทิ้งไว้หนึ่งอัน
มีแผ่นไม้กระดานด้วยนะครับ แล้วก็มีประตูแบบพลาสติก
ที่อยู่ในบ้านด้วย ชุดพิสูจน์หลักฐานเก็บไปหมดนะฮะ
พวกนี้คือ พยานหลักฐานพยานวัตถุต่างนะครับ
เอาไปตรวจสอบหาลายนิ้วมือแฝงด้วย
ส่วนศพเนี่ยซึ่งคาดว่าคือนายไพโรธพรมเมืองเก่าหรือว่าเสียหมี
วัยห้าสิบกว่าปีที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนนะครับ
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตที่ปฐุมธานี
เพื่อชนะสูตรให้ละเอียดตามขั้นตอนนะครับว่า

ค่ะ ซึ่งวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้นะคะ
ก็ไปเจอกับแม่ของนายไพโรธหรือว่าแม่เสียหมีค่ะ
ที่เข้าไปจะไปดูบ้านให้ลูกแล้วก็ไปเจอศพลูกถูกโบกปูนนะคะ
คุณแม่ลำเพียนพรมเมืองเก่าวัยเจ็ดสิบสี่ปีก็บอกค่ะว่า
ลูกชายเนี่ยมีอาชีพรับเหมาต่อเติมบ้านแล้วก็ติดตั้งกระจก
ก็จะรับทำทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดด้วยปกติก็อยู่บ้านคนเดียว

ก็มีภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยกันสามคนค่ะ
เป็นผู้หญิงคนโตอายุยี่สิบแปดปีแล้วก็คนเล็กเนี่ยเป็นฝาแฝดชายหญิงนะคะ
คนอายุยี่สิบสี่ปีทั้งคู่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลิกรากับภรรยาไป
เพราะว่านายไพโรธเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้มีภรรยาหลายคน
คนล่าสุดที่คบเนี่ยคือช่วงต้นปีหกสี่ชื่อนางเพลค่ะ
แต่แม่บอกแม่ไม่รู้นามสกุลแม่เนี่ยบอกว่านางเพลทำงานอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่ง
อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีลูกชายจะรับนางเพลมาอยู่บ้านด้วยช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
แม่บอกแม่สงสัยเพน เพราะว่าเป็นคนที่เข้าออกบ้านได้ตลอดเวลา
แล้วลูกชายเคยมาเล่าให้ฟังว่าเพนเนี่ยชอบไปออกรถเป็นชื่อตัวเอง
แล้วก็ให้ลูกชายแม่เป็นคนค้ำประกันก็เลยไม่แน่ใจว่ามีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองกันหรือเปล่า
ทีนี้มันมีเรื่องที่แม่สงสัยก็คือว่า ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนเห็นลูกชายแม่เนี่ยขับรถเก๋งออกจากบ้านแล้วก็ไม่ได้กลับเข้าบ้านอีกเลย
แต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนางเพล มาหานายไพโรธที่บ้านเพื่อจะเอารถไปขับ
แล้วแม่ก็บอกแม่ไม่เจอลูกนานแล้วนะทำไมถึงอยู่แวะมาแบบนี้
ก็ว่าเขาไปทำงานเราก็ไม่รู้เนอะปกติก็จะออกไปทำงานของพวกมันตลอดใช่ไหมล่ะ
วันที่ยี่สิบสามตอนเย็นก็ไม่กลับมาก็เลยถามหลาน
ทีนี้หลานก็บอกว่าโอ้ยตาหมีหนีไปแล้วมั่งหนียายเพ็ญไปแล้ว
แล้วทีนี้อยู่ได้อีกกี่วันจำไม่ได้ไม่ไม่หลายวันหรอกไอ้เพนก็มาหา
ว่าแม่ติดต่อพี่หมีได้ไหม

แต่ปกติแม่นี่ไม่โทรหาลูกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ

ไม่ได้แล้วพวกพวกน้องเขาเราติดต่อได้ไหมไม่ได้
ถามพ่ออ้อเกี่ยวแล้วติดต่อไม่ได้
สักคนแล้วลูกเขาหรอกก็ไม่ได้

แม่ก็เริ่มสงสัยแล้วก็ประกอบกับไม่เจอลูกนะ
แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าก็เลยแวะเข้าไปที่บ้านเมื่อวานนี้
ที่บอกว่าไปกับหลานชายก็คือลูกของนายไพโรธผู้ตายนะคะ
แม่เนี่ยแวะเข้าไปแล้วแต่เห็นประตูบ้านล็อกแม่เลยบอก
ไอ้หนูเอ้ยไปเอาอีโต้มาสิเอาอีโต้มาสับกุญแจ
แล้วก็เข้าไปในบ้านและสภาพบ้านก็อย่างที่คุณแม่ถ่ายคลิปนี่แหละค่ะว่า
โอ้โหทำไมมันรกรุงรังแบบนี้
เปิดเข้าไปเนี่ยแม่บอกกลิ่นเหม็นโชยออกมาเลยนะ

กลิ่นเหมือนศพเลยอะแต่แม่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก
แล้วก็ที่สำคัญในบ้านมีรถกระบะขออภัยมีกระบะผสมปูนอยู่ในบ้านด้วย
แม่ก็งงว่าเอ๊ะลูกแม่ทำไมทำงานไม่เรียบร้อยเลย
รับเหมาก็จริงอยู่แต่ทำไมมีของลุงรัง
มีกระบะผสมปูนทิ้งไว้แบบนี้
แล้วก็ไปเจอไอ้บล็อกแผ่นไม้นั้นนะคะที่วางเป็นบล็อกอยู่หน้ากระจก

ลักษณะมันคล้ายร่างคนเนี่ยมันจะมีปูดนูนขึ้นมา
แต่แม่ก็ไม่คิดไงว่าข้างในมันจะมีศพลูกแม่อยู่ในนั้น
น่ะ
ได้แจ้งไอ้ความที่เรา
เราไม่ได้คิดอะไรเลยนะในใจ
ป่านนั้นเรายังมาบ่นให้ลูกอีกนะด่ามันด้วยซ้ำ

เราไม่ได้คิดว่าอะไรอยู่ในบ้าน ไม่
ไม่มึงจะไปไหนมาไหนเนอะ
มึงทำไมทำคล่องสกปรกขนาดนี้
เออเรายังไปนั่งบ่นนั่งว่ามันอยู่นะ
ใครเป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่คะหลังจากนั้น อ๋อ

มาดูอีกรอบนึงตอนเช้าถูกไหมมันไหม้
เพราะว่าน้องเขาจะมามาถ่ายรูปใช่ไหมเมื่อวาน
แต่ย่านี่ไม่เห็นหรอกว่าโบกปูนโบกเปินอะไร
ย่ามองเข้าไปเห็นแต่ที่นอนมันงัดขึ้นไปตั้งไว้
โอ้ที่หลับที่นอนก็งัดขึ้นตั้งเนอะ

ปกติที่นอนเขาจะปูของเขาอยู่งั้นใช่ไหมล่ะ
แล้วก็ไม่ได้คิดเลยว่าแต่มันไม่อยากให้ใครมาอยู่บ้านมัน
บอกว่าไม่อยากให้ลูกให้เต้ามาอยู่บอกว่ามันถึงทำอย่างนี้
ทีนี้ถ้าเราลองไปย้อนดูไทม์ไลน์ของนายไพโรธนะคะ

บอกมีคนเห็นวันสุดท้ายยี่สิบสองเมษายน

มีคนบอกว่าเห็นนายไพโรธขับรถออกจากบ้านแล้วไม่กลับเข้ามาอีกเลย

บอกกับลูกเขยเนี่ยบอกเดี๋ยวจะไปทำบุญที่ประเทศลาวเจ็ดวันนะ

หลังจากนั้นเขาเดินทางกลับเข้ามาประเทศนะคะ
เขาไปจริงแล้วกลับมาวันที่ยี่สิบแปดเมษายนค่ะ
แล้วหายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมษายนนี่แหละ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้หกมิถุนายน

เข้ามาจะมาดูบ้านให้
ก็ปรากฏว่ามาเจอศพนายไพโรธถูกฆ่าโบกปูนอยู่ในบ้านตัวเองนะคะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปคุยกับนายคงฤทธิ์หวาดด้วงดี

นี่ฮะนายคงฤทธิ์เนี่ยเป็นลูกเขยของผู้ตาย

นะ บอกว่าพ่อตาของเขาคือนายไพโรธ
หายไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงเมษายนที่ผ่านมานี่เอง

ส่วนตัวเขากับภรรยา
ซึ่งเป็นลูกสาวคนโตของนายไพโรธ
พักอยู่ในตัวเมืองสระบุรี
แล้วก็เตรียมจะย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังเนี้ย
หลังที่เจอศพนายไพโรธ
วันนี้ก็เลยเข้ามาเพื่อทำความสะอาดมาซ่อมแซมบ้านกัน

มาถึงก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าไปหมด
แล้วก็เจอพวกปูนซีเมนที่มันแห้งแล้วอยู่ในบ้าน
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ก่อนหน้านี้รู้แค่ว่านายไพโรธ ไปทำบุญที่สปลาว

พบว่าเดินทางกลับมาที่ไทยจริง
แต่พอกลับมาแล้วเนี่ยไม่มีใครเจออีกเลย

แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยยอมรับว่าพ่อตาเนี่ยเป็นคนที่มีผู้หญิงติดพันกันอยู่หลายคน
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาไปอยู่กับใครหรือไปรับเหมาที่ไหน
หรือยังไปทำบุญอะไรต่ออีกก็เลยไม่ได้มีใครติดใจสงสัยหรือว่าเอกใจอะไร

จนกระทั่งเนี่ยฮะมาเจอศพถูกฆ่าโบกปูนอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวฟังนะฮะที่ลูกเขยเขาบอกกับเราไว้นะครับ
แต่ผมไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่นี่ไงผมมาอยู่ในเมือง
ก็ตั้งใจจะมาอยู่เพื่อที่จะดูแล ยายกับหลานเนี่ยแหละครับ
เพราะแกอยู่กันแค่สามคน
เห็นเขาว่าไปทำบุญเก้าวัดที่ลาวแล้วเขาก็กลับมาแล้วหลังจากนั้นเขาก็หายไปเลย

เลยก็จะมีทั้งหมดสามคนมีแฝดสองคนแล้วก็ลูกลูกสาวคนโตคนหนึ่ง คนหลวงเลยครับเดี๋ยวเพราะว่าคนหลวงเนี่ยผมก็ดูแลอยู่ กับเมียไหนเนี่ย นี่คือลูกเขยนะฮะสามีของลูกสาวคนโต แต่คำถาม

รวจกับกู้ภัยมาทุบปูนแล้วก็เจอศพเนี่ยคือมันแห้งกรังไปหมดอะใช่ไหมแล้วตามใบหน้าหรือว่าร่างกายที่ไม่ได้สวมเสื้อเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยปูน แล้วมันจะใช่นายไพโรธจริงหรือเปล่า ค่ะ

ซึ่งเราก็เลยได้คุยกับนายภัยรัฐพรมเมืองเก่านะคะน้องชายแท้ของนายไพโรธผู้ตายนะคะ
น้องชายบอกผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่ผมแน่ที่อยู่ใต้ปูน

มั่นใจเพราะว่าพี่ชายชอบสวมกางเกงยีนคือสภาพศพสวม

ใช่แต่เขาบอกเขามั่นใจว่าต้องเป็นพี่เขานี่แหละ
แต่เรื่องประเด็นปัญหาว่าเกิดจากอะไรเนี่ยเขาบอกไม่แน่ใจจริงนะคะ
แต่เท่าที่รู้มาก็คือว่าพี่ชายเนี่ยเอารถยนต์ที่ผู้หญิงออกให้ไปจำนำแล้วก็ไปจำนองด้วย
เขาบอกว่าใส่กางเกงยีนใช่ป่ะ ศพนี้นั่นเน่าเน่าเป๊ะหมดน่ะ
ไม่รู้ฟังข่าวแต่พี่เนี่ยชอบใส่เกงยีนอยู่แล้ว
แต่เสื้อผมฟังไม่ชัดใส่เสื้อสีอะไรก็รู้
ไม่รู้นะ ชอบใส่กางเกงยีน

ไปไหนมาใส่กางเกงยีนตลอด คาดว่าน่าจะมีปัญหากันเรื่องรถไหม
มันรถไม่ใช่คันนี้คันเดียวก็ต้องมีอีกหลายคันอะ
รถอีกหลายคันที่เขา เขาผู้หญิงออกให้อีกต่างหากอะสองสามคันอะ
เป็นชื่อของผู้หญิงไอ้สองสามพันแต่รถเนี่ยเป็นรถของเขาจอดอยู่ตั้งนานแล้ว

เขาซื้อมาตั้งนานแล้วก่อนก่อนที่จะมาคบผู้หญิงคนนี้
สรุปว่าวันนั้นเขาก็ไม่ได้รถไป ใช่
แต่เราได้ข้อมูลจากชาวบ้านในระแวกนั้นนะคะ

จริงแล้วเนี่ยเห็นนายไพโรธครั้งล่าสุดคือหลังสงกรานนะเมษายน
เห็นขับรถเก๋งออกไปแล้วไม่เจอตัวอีกเลยก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยได้ยินเสียงอะไรแปลกออกมาจากบ้านของนายไพโรธเลยนะ
เพราะว่านายไพโรธเนี่ยไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใคร
ส่วนแฟนใหม่ที่ชื่อนางเพลเนี่ยก็เคยเห็นบ้างบางครั้ง
แต่ว่าไม่ได้เห็นบ่อยเพราะว่าเหมือนทั้งคู่ไม่ได้คบกันแบบเปิดเผย

ที่ตรวจสอบที่มาว่าคนร้ายเนี่ย ไปซื้อมาจากร้านไหน
แล้วก็อยู่ในระแวกนี้หรือไม่
ก็น่าจะหลายวันแล้วครับแต่ก็บอกที่ชัดเจนไม่ได้เหมือนกันครับครับ พอจะดูออกบ้างไหมคะว่าเป็นใคร จะดูดูแล้วเป็นน่าจะเป็นร่างของผู้ชายนะครับแต่ชื่อเรายังระบุไม่ได้นะครับครับต้อง ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเละเละครับเละเละ อ๋อได้เห็น เห็นเห็นการแต่งกายก็ หน้าตาเหมือนเจ้าของบ้านไหมคะ ลักษณะแต่งกายยังไง คะ พอจะ

หนังนะครับ นอนในลักษณะไหนคะ มันเละหมดแล้ว เละสภาพสภาพเละสภาพเละมองไม่เห็นครับมันเละนะครับ
ท่านให้สัมภาษณ์ตอนที่ไปเจอศพใหม่นะฮะแล้วก็ไปตรวจสอบหลักฐานกัน
แน่นอนว่าต้องไปตรวจสอบที่มาว่าแถวระแวกนี้
มีร้านขายวัสดุก่อสร้างขายปงขายปูนมีใครมาซื้อมาแล้วลักษณะน่าสงสัยอย่างไรหรือไม่
แต่ว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับทุกผู้ชมครับค่อยตามไปนะครับ
เราคุยกับอาสาสมัครของร่วมกระตันยูนะครับ
เป็นร่วมกระตันยูจุดสพนแคร์สระบุรี
เป็นหนึ่งในทีมที่ไปทุบปูนที่โบกทับร่างของผู้ตายเอาไว้นะฮะ
แล้วใช้แฉลงงัดปูนออกมาด้วยนะครับ
คืออาสาสมัครของร่วมกระตันยูท่านนี้บอกกับเราว่าด้านบนของปูนเนี่ย
เทไม่หนามากนะฮะคือด้านบนเนี่ยสักประมาณสี่ห้าเซนติเมตรเท่านั้น
แต่ด้านล่างเนี่ยหนามากกว่า ด้านล่างเนี่ยเทเอาไว้เยอะกว่านะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยมันคือตอนดึงศพขึ้นมา
เพราะว่ามันยึดแน่นกับด้านล่างมันดึงขึ้นมาค่อนข้างลำบากมาก
คือเหมือนมันฝังเอาไว้ตรงนั้นน่ะเนอะ ใช่แล้วศพเนี่ยเขาเอาผ้านวมกับผ้าห่มเนี่ยห่อเอาไว้ด้วย
เพราะฉะนั้นมันก็ติดมันก็ยึดเอาไว้ศพก็เริ่มมีน้ำเหลืองด้วยนะฮะ
ซึ่งคาดว่าต้องเสียชีวิตมาแล้วเนี่ยนานร่วมเดือน ค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นเพราะมันเละหมดนะครับ ส่วนครึ่งบนนี่คือยังยังมองออกไหมว่าส่วนหัวส่วนแขนส่วน
คือมันก็เละหมดนะครับมันเหมือนว่ามัน เละแล้วครับมันก็มองไม่ค่อยออก
เริ่มมีน้ำ ใช่เริ่มมีน้ำน้ำเหลืองไหลออกมาแล้วครับ มีรอยเลือดคราบเลือดอะไรไหม
ก็มีมีไหลออกมามั่งครับ ดูตั้งใจไหมหรือเป็นการทับทับลงไป คลุมไปเลย มันทับทับไว้ทับทับ คุมคุมลงไปคุมก็ผู้เสียชีวิตลงไปเลยครับ อ่า
แล้วก็เอาปูนโบกปูนเททับพิธีครับ ปูนนี่คือเป็นปูนสำเร็จ ปูน กับทรายอย่างเดียวครับ
ต้นตำรวจเนี่ยมีการสอบปากคำพยานไปสี่ปากแล้วนะคะเป็นคนในครอบครัวแล้วก็ช่างเชื่อมเหล็กที่ทำงานอยู่หลังบ้านของนายไพโรจน์ผู้ตายทุกคนให้การตรงกันค่ะว่าเห็นนายไพโรจน์ครั้งสุดท้ายเนี่ยคือเดือนเมษายน
ช่างเชื่อมเหล็กคนนี้เนี่ยเขาก็บอกเขาก็รู้จักกับนายไพโรธนะแต่ไม่ได้ทำงานร่วมกันแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอะไรในบ้านเลยจริงๆ
ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จำได้ไหม ไม่รู้จักครับ ผมเพิ่งมาทำ
กลับกลับมาทำได้สามสี่รอบแล้วก็กลับมาทำเขาให้มาช่วยเชื่อมสแตนเลส
แต่ผมไม่รู้จักเขาเลยไม่รู้ด้วยหุ่นเขาเป็นไงแต่รู้ว่าเขาอยู่ข้างหน้าแล้วเขาเป็นคนช่างทำกระจก
อ่าแต่เวลาเชื่อมเหล็กเราเชื่อมกันตรงนี้ ครับแต่ถ้าไปยุ่งกับเขาเขาก็ทำของเขาไป

คุมตัวมาสามคนนะคะเป็นหลานของผู้ตายหมดเลย
ชื่อในอามในอ้นและในเอ็ม
ผู้ต้องสงสัยสำคัญที่ตำรวจสงสัยที่สุด
คือนายอนุภาพหรือนายอามค่ะ
สอบถามเค้นหนักสุดท้ายอาม

หรือฮะ อามเป็นคนทำ
อามบอกว่าก็เสียหมีเบี้ยวเงินค่ารับเหมาทำกระจก

เดี๋ยวต้องสืบสวนสอบสวนดูก่อนว่าอามทำคนเดียวจริงหรือเปล่า
มีคนอื่นอีกไหมแล้วก็ต้องรอผลตรวจดีเอ็นเอด้วย

ขอสารอนุมัติออกหมายจับในอาร์มสองข้อหานะคะ
คือซ่อนเร้นอำพรางศพแล้วก็ชิงทรัพย์ค่ะ
เพราะนายอามบอกว่ามีการเอาทรัพย์สินของนายไพโรธไปขายด้วย
ครับเพราะฉะนั้นพยานวัตถุต่างที่อยู่ในจุดเกิดเหตุเนี่ย

หรือว่าลายนิ้วมือแฝงต่างว่าจะมีแค่ในอาร์มคนเดียวหรือเปล่า
เบื้องต้นนะครับทุกผู้ชมครับจากแนวทางการสอบสวนสืบสวนของเจ้าหน้าที่
พบว่าอย่างนี้นะฮะคือตอนนี้ชัดเจนแล้วว่า
ศพที่เจอคือนายไพโรธเจ้าของบ้านจริง
ส่วนคนที่ก่อเหตุคือในอาร์มที่เป็นหลานชาย
เมื่อยี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมาในอามเนี่ยไปทวงเงินค่ารับเหมา
จาก นายไพโรธหรือว่าเสียหมี สามหมื่นห้าพัน บาท
คือนายไพโรธเข้าไปสปลาวช่วงต้นเดือน
แล้วกลับมาประมาณยี่สิบสองเมษาที่มีคนบอกเคยเจอใช่ไหม
ในวันนี้นะฮะเนี่ยฮะในอามเนี่ยไปทวงเงินค่ารับเหมา
จากเสียหมีสามหมื่นห้าพันบาทเพื่อจะนำไปขอแฟนสาวแต่งงาน
แต่เสียหมีไม่ยอมให้ ในอามก็เลยใช้ไม้ตีจนเสียชีวิต
ก็เสียชีวิตในบ้านนั่นแหละนะฮะแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในบ้าน
นี่คือยี่สิบสองเมษายนนะครับ บ่ายยี่สิบสามเมษายนในอาร์มเนี่ยย้อนกลับมานะครับ
โดยไปซื้อปูนสำเร็จที่ร้านวัสดุก่อสร้างริมถนนบายพาสบ้านฉาย
เอามาโบกปูนอำพลางศพของเสียหมีเอาไว้ แล้วก็ไปทำงานที่โรงงานตามปกติ
เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตั้งแต่ ยี่สิบสาม เมษายนนะฮะ
ปูนที่โบกตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นที่เจ้าหน้าที่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วเป็นเดือนเนี่ย
อันนี้ใช่เลยนะฮะนี่ตั้งแต่ยี่สิบสามเมษายน
ทีนี้พิรุษต่างเนี่ยมันเริ่มมีแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับพอเจ้าหน้าที่เขาไล่ไปนะ
หลังจากที่เมื่อวานเขาไปเจอใช่ไหมเจอถ่ายคลิปเปิดบ้านแล้วเจอ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มา ทุบปูนมา งัดดูเนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ในอามเนี่ยนะ เขาไปพูดไปเล่า กับคนในครอบครัว บอกว่านางเพล
เพลคือหญิงสาวที่เขาต้องสงสัยกันใช่ไหมที่ว่าเสียมีเขาติดพันอะไรกันอยู่เนี่ย
ในอามเนี่ยบอกว่าเนี่ยเพนเข้ามาบอกนะ บอกว่า เสียหมีเนี่ย
ถูกตำรวจจับอยู่ที่สปลาวนะ ถูกจับข้อหาโจรกรรมรถยนต์ อ้าว ค่ะ
เนี่ยตำรวจบอกพอไล่ไปไล่ไปเนี่ยถึงแบบอ้าว
ก็มีคนเห็นว่าเสียหมีเขากลับมาแล้ว ตั้งแต่ ยี่สิบสอง เมษา
แล้วอยู่ดีเนี่ยพอเขาหายเงียบไปทำไมอยู่ดีในอาร์มถึงมาพูดว่าประมาณว่า
เสียหมีเขานายไพโร่เนี่ยเขาถูกจับอยู่ที่สปลาวนะ
เพื่อนสาวคนสนิทของเขาคือนางเพลเป็นคนบอกตำรวจเลยบอกว่านี่แหละ
แสดงว่ามีพิรุษแล้วต้องการเบี่ยงเบนประเด็นนะฮะ
หนึ่งคือให้คนเนี่ยพุ่งไปที่ตัวนางเพลนะครับ
หญิงสาวที่เสียหมีกำลังคบหาอยู่
สองก็คือเบี่ยงเบนประเด็นไปนู่นเลยว่าให้ญาติญาติเนี่ยคิดว่าเสียหมีเนี่ย
ยังอยู่ที่สปลาว ก็เลยหายเงียบไปยังไม่ได้กลับมา
เพราะว่าถูกจับในคดีโจรกรรมรถยนต์อยู่ที่นั่น
แต่ความจริงตัวเองเนี่ยฆ่าเขา
เพราะไปทวงเงินสามหมื่นห้าค่ารับเหมาก่อสร้างอะไรที่ว่ากันไว้เนี่ย
แล้วไม่ได้ นะทำเขาตายแล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ย อืม
ก็มาโบกปูนทับเอาไว้อำพลางศพเอาไว้
นี่นะฮะคดีเป็นอย่างนี้นะครับณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เยี่ยมมากนะคะแล้วเป็นคนในครอบครัวเป็นหลานด้วยนะคะ ครับ